ช่วงของการที่เราได้ดูข่าวก่อนที่น้องจะไปเจอน้องทั้งสิบสามคนนี้นะคะ
คือใจเราคิดเสมอว่าเขาเป็นน้องเรา

ทีนี้อยากให้ออกมาบางคนถึงขั้นไปบนบานสารกล่าวนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาไปบนบนบอกว่าถ้าเจอน้องเนี่ยเขาจะวิ่งแก้บน

แล้วเขาก็ต้องไปวิ่งจริง
เพราะเจอทั้ง สิบสาม คนแล้วก่อนวิ่งก็ต้องวอร์มกันก่อนนะคะ
นายวิสิตมากสิงห์พร้อมด้วยนายนบภัยสิทธิ์พจนวิเศษ
โค้ชผู้ฝึกสอนเยาวชนทีมฟุตบอล
ร่วมกันวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดวัดปฐมเทศนาอรัญวาศีหรือวัดเขาพลอง

บริเวณด้านหน้าองค์พระใหญ่ของวัด
บันไดทั้งหมดเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าขั้นวิ่งทั้งหมดเก้ารอบขบวนไว้เก้ารอบ
รวมการวิ่งลงบันไดครั้งนี้ สองพันหกร้อยสิบ ขั้น
ซึ่งการทำพิธีแก้บนนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาบนบานสารกล่าวเอาไว้
บอกว่าขอให้ทีมกู้ภัยเจอหมูป่าอาคาเดมี่เร็วค่ะ
ก็มาแก้บนให้ทีมหมูป่าคาเดมี่ครับ

ก็วิ่งเก้ารอบครับ
ขึ้นลง ขึ้นลงครับ ขึ้นลงนับหนึ่งหรือว่าขึ้นหนึ่งอ๋อครับ
แล้วหลังจากที่เราบนเป็นผลสำลิดแล้วเนี่ย

ก็ดีใจกับน้องๆทั้งสามคนที่รอดออกมาได้ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ไปคุยกับไปพูดคุยกับน้องเขาเนี่ยเราจะบอกเขาว่าอะไรครับ
สุดยอดมากเลยครับที่ทนออกมาได้แข็งแรงจริงๆครับ
นั่นเป็นกลุ่มนักฟุตบอลเยาวชนที่ชัยนาธทีนี้นะคะ
มีกลุ่มชาวบ้านอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาก็บนลักษณะเดียวกันนะคะ
พอเจอทั้งสิบสามคนก็ต้องมาแก้บน
ก็คือการร่วมกันวิ่งรอบอนุสวรีเวียรไทย
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพ่อจ่าดำ
ตั้งอยู่ภายในค่ายทหารวชิราวุฒิกองทัพภาคที่สี่อำเภอเมืองค่ะ
โดยอนุสวรีพ่อจ่าดำเป็นที่เคารพสการะของทหารกองทัพภาคที่สี่
และชาวนครศรีธรรมราชมานานแล้วนะคะ
นักวิ่งกลุ่มนี้ก็บนบานสารกล่าวกับพ่อจาดำบอกว่า
ถ้าเจ้าหน้าที่สามารถเจอสิบสามคนแล้ว

พวกเขาจะวิ่งรอบพ่อจ๋าดำหนึ่งร้อยสามสิบรอบ
นายสกุลชัยมุสิกชัยตัวแทนกลุ่มนักวิ่งบอกว่า
คนนครศรีธรรมราชมีความหวังกันทุกคนนะคะ
เช่นเดียวกับชาวไทยทั่วประเทศที่จะสามารถช่วยทั้งสิบสามชีวิตได้
แต่ไม่สามารถเดินทางไปที่เชียงรายได้
จึงเพิ่งมาบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนครศรีธรรมราชเนี่ย
รพแล้วก็ศรัทธาพอสำเร็จแล้วก็ต้องมาวิ่งแก้บนนะคะ
สงขลาค่ะพ่อค้าแม่ค้าในตลาดหาดใหญ่
บนบานเหมือนกันบนบานสารกล่าวหากทีมหมูป่า
โดยนางหลำละอ่อนแก้วแม่ค้าขายผักตลาดหาดใหญ่บอกว่าบรรดาแม่ค้าทุกคนต่างเอาใจช่วยแล้วก็โค้ชทั้ง สิบสาม คนรวม สิบสาม คนมาตลอดเลย รักเป็นห่วงเหมือนลูกเหมือนหลานของตัวเอง
ก็เลยบนบานโดยการจะเอาแพะหนึ่งตัวเนี่ยนะคะ
พร้อมข้าวหุงมาเลี้ยงคนทั้งตลาดเลย
พร้อมทั้งมีขนมหวานให้กินเพิ่มเติมด้วย
ทั้งนี้ยังเป็นการทำบุญให้กับทุกคนไปอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ